ใจพองโตค่ะกับคู่จิ้นคู่นี้เอ๊ะใช้คำว่าคู่จิ้นไม่ถูก
คู่รักค่ะนะคะสำหรับโอ้โหไฮโซโพกแล้วก็คุณอ้ำพัชราภาค่ะ
ต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะมีโมเมนต์หวานนะคะ
มาให้แฟนคลับได้หัวใจเนี่ยพองโตกันถี่ยิบเลยล่ะค่ะ
ล่าสุดเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้นะคะ
คุณอ้ำพัชราภาร้องเพลง

จะร้องเพลงอะไรนะไปชมคลิปเลยค่ะ

กระดาษเหล่านี้จะแทนใจ จากสิบเป็นร้อยเป็นพัน เก็บเอาไว้
เป็นไงบ้าง
เขาร้องจีบกันเหรอคะหรือยังไงเอ่ย

คุณปนัดดาเรืองวุฒิเนี่ยคุณผู้ชม
คุณอ้ำพัชราภาไปร่วมงานวันเกิดของเพื่อนสนิทค่ะ

ต้องบอกว่าเสียงกรี๊ดดังสนั่นงานนะคะ
ปกติเนี่ยแม่อ้ำของเราออกงานอีเวนต์ได้เงินเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยไม่ร้องเพลงนะคุณผู้ชม

แต่ปรากฏว่าพอมาร้องกับไฮโซโพกด้วยอารมณ์แบบสุนทรี ค่ะ

ใช่นะคะแล้วคู่กันเนี่ยโอ้โหหวานจริง

ซึ่งก็ภูมิใจนำเสนอมากนะคะร้องเพลงโอ้โห

คราวนี้ไปดูอีกหนึ่งภาพแล้วกันยังไงต่อ

ชังมากนะคะแต่ว่าเขาจะร้องเพลงอะไรกล่อมหลาน

ม

กินน้ำบ่อไหล

ติเคยได้ยินแต่แม่งูเอ๋ยอันนี้แม่งูเห่า
แม่งูเอ๋ยก็ไม่น่าจะหลับเรื่องนี้งูเห่าอีกแล้ว
เห็นไหมน้องแบบเอ๊ะฉันจะหลับดีหรือเปล่า
ตาโตเป็นนกฮูกเลยค่ะนี้
เอ็นดูน้าอ้ำมากนะคะแม่งูเห่าก็มา
ดีที่หลานแบบก็ยังงงฟังไม่รู้เรื่องนะ
ไม่งั้นเพลินอาจจะมีกันภาวะก็ได้นะคะ
แต่เห็นโมเมนต์อ่อนโยนแบบนี้นะคะ

หลายคนก็เลยบอกว่าเชียร์เลยเชียร์เลย

เราก็ลุ้นทำข่าวเข้ามาตลอดนะคะ

แต่ทุกคนเข้าใจว่าสถานะเขาคืออะไร

ทำให้ทั้งคู่ได้เป็นแฟนกันในเร็ววัน